ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ที่สารเจ้ากวนอูที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยฮะ
ครับผมซึ่งคนไทยเชื้อสายจีนนะฮะเขาจะนับถือเทพเจ้ากวนอูกันมาก
กิจมากมายนะฮะไปขอพรอย่างไม่ขาดสาย
สารเจ้ากวนอูนี่อยู่ในกรุงเทพนะฮะพี่
เอาเป็นว่าไปสักการะพร้อมกันเลยฮะ

เรามากันที่ฝั่งธนบุรีครับ
เพื่อสักการะเทพเจ้ากวนอู

กราบไหว้เพื่อเสริมสิริมงคล
ทำมาค้าขายรุ่งเรืองไม่พบอุปสรรค
ในฐานะที่เป็นเทพเจ้าแห่งความสัตย์ซื่อ
ที่ศาลเจ้ากวนอู เขตคลองสาน กรุงเทพมหานครครับ
พอเข้าไปข้างในรู้สึกสวยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ สัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ คนเก่าคนแก่ที่นี่เขาบ
ไปอัญเชิญมาจากประเทศเมืองจีน คนจีนแถวนี้จะเชื่อว่าถ้ามีเหตุผิดปกติเนี่ยเออเหมือนกับท่านมาบอกเหตุแจกันล้มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแถวนี้ก็เกิดเพลิงไหม้ใหญ่
ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าเก่าแก่

อยู่คู่กับชุมชนชาวจีนมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยทีเดียวครับ
ซึ่งยังเชื่อว่าน่าจะเป็นศาลเจ้ากวนอูที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยครับ
คือชุมชนจีนตรงนี้เป็นชุมชนจีนเก่าแก่
ที่เก่าแก่ไม่เพราะไม่แพ้ฝั่งตรงข้ามก็คือเยาวราชตลาดน้อย
คนจีนเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเขาต่างแผ่นดินไปเกิดมา
เขาต้องรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ
ทีนี้การสร้างขวัญกำลังใจเกิดขึ้นตั้งแต่เขาลงเรือสัมเภามา
ที่เขาศรัทธามาใส่เรือสัมเภาเชิญใส่เรือสำเภา
เมื่อมาถึงตั้งชุมชนได้ปุ๊บก็ตั้งกระถางธูปกราบไหว้
มีคนรวมกันเยอะขึ้นก็เริ่มตั้งเป็นสารเจ้านะฮะ
และสิ่งหนึ่งที่เป็นความเชื่อสำคัญ
ของประชาชนผู้มีความเคารพศรัทธาศาลเจ้ากวนอูแห่งนี้นั้นเชื่อกันว่า
นอกจากท่านจะเป็นเทพเจ้าแห่งความสัตย์ซื่อ
ท่านยังเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งอีกด้วย
ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธามากที่สุด
ในหมู่นักธุรกิจชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีน
ทำให้ในแต่ละปีจึงมีผู้คนแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรอยู่ตลอดเวลา
และยังเชื่อว่าท่านจะช่วยปกป้องคุ้มครองจากศัตรูภัยพาน
พยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
รวมถึงช่วยให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจต่างๆอีกด้วย
ก็ขอพรเกี่ยวกับการทำงานอะไรอย่างนี้ครับ
ให้เจอกับคนที่ดีๆหน้าที่การงานเราจะได้เจริญราบรื่น
ขอเรื่องเกี่ยวกับกิจการการค้าด้วย ขอเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัย
คนสมัยโบราณเนี่ยนะคะ ทำอะไรเนี่ยเขามีความตั้งใจแล้วก็มีความหมาย
แล้วก็อยากให้ลูกหลานเนี่ยสืบทอด

เนี่ยมาขอก็ไม่พ้นเรื่องความกล้าหาญ
วงการทหารตำรวจก็จะมาขอเรื่องตำแหน่งที่อาจจะขอให้เจริญรุ่งเรือง
ส่วนพ่อค้าก็ขอให้ท่านอำนวยพรคุ้มครองให้กิจการค้าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
เจ้าพ่อกวนอูเนี่ยท่านมีม้าคู่บารมีก็คือม้าเช็คเทา
คนไหว้เจ้าพ่อกวนอูก็จะมีความเชื่อว่าให้ไปไหว้เจ้าพ่อม้า
เพื่อขอพรให้มีบริวารนะครับ มีคนช่วยงาน
ก็เป็นลักษณะการไหว้เจ้าพ่อกวนอูแล้วก็เอาหญ้าไปถวายม้าเจ้าพ่อด้วยลักษณะนี้ฮะ
ท่านเจ้าพ่อกวนอูเนี่ยมันเป็นสมัยของสามก๊กนะครับ
เรียกว่าคือต้นตำรับของ

ถ้าเกิดเราทำงาน อย่าพบมีความซื่อสัตย์
ก็จะประสบผลสำเร็จสร้างความเจริญให้กับเรา
เจ้าพ่อกวนอูเรารู้จักกันว่าท่านเป็นบุคคลในวรรณกรรมเรื่องสามก๊ก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านเป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่จริงในประวัติศาสตร์จีนนะครับ
เมื่อประมาณสัก พันแปดร้อย ปีที่แล้ว
ก็เกิดความถามว่าทำไมถึงกลายเป็นเทพเจ้า
มันมาจากระบบความเชื่อของขงจื้อ
เทพกวนอูเนี่ยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
ท่านก็เป็นเลิศในด้านความซื่อสัตย์กตัญญูคุณธรรม

บุคคลในสมัยนั้นก็ยกย่องตั้งศาลกราบไหว้บูชา
เมื่อก่อนเนี่ยจะรู้จักกันในหมู่คนชาวไทยเชื้อสายจีนในละแวกนี้ เรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อกวนอูตลาดสมเด็จเจ้าพระยา
สันนิษฐานว่าเป็นศาลเจ้ากวนอูที่อาจจะเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
เนื่องจากว่าหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในศาลเจ้าเนี่ย
เราสามารถสืบย้อนลงไปได้ถึงสมัยศักราชเฉียนหลงฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ชิง
หรือสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสมัยอยุธยาตอนปลาย
ถ้านับอายุปัจจุบันของตัวสารหลังแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ย

มีคนกล่าวไว้ว่าศาลเจ้ากวนอูเป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่ปรากฏเยอะที่สุด
ในจำนวนบรรดาพื้นแผ่นดินที่ชาวจีนพ้นทะเลอพยพไป
วันนี้ช่วงของดีทีเด็ดนอกจากจะได้มีโอกาสที่ดี
เข้ามาสักการะกราบไหว้ศาลเจ้ากวนอู เทพเจ้าแห่งความสัตย์ซื่อแล้ว
ก็อยากจะเชิญชวนให้ผู้ชมทุกท่าน ยึดมั่นในความดี มุ่งมั่นกับความซื่อสัตย์
ตามแบบอย่างของเทพเจ้าแห่งความสัตย์ซื่อ
ศาลเจ้ากวนอูแห่งนี้ครับ

ความเจริญของท่านผู้ชมทุกท่านตลอดไปครับ
วันนี้ สวัสดีครับ

ช่วงเทศกาลตรุษจีนคนจะไปกราบไหว้ท่านเยอะมาก
โดยเฉพาะช่วงเปลี่ยนดวงปีชงปีเชิงเนี่ย

ไปชมไปรู้วิธีการปล่อยเต่า
ปล่อยตภาพอย่างไรให้ได้บุญ